ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะพ้ายร้านทอง

เพราะว่าล่าสุดนะคะว่าที่แม่สะพ้ายฉัน

แม่กุ้งแม่ของคุณเกรทวรินทรนะคะ
เขาประกาศหานี่แหละค่ะสะพ้ายใจดีมาช่วยขายทอง
ไม่ได้หาลูกเขยใช่ไหมแม่ ไม่ไม่

อาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคเป็นแฟนได้ของแถม
เกรทวรินทร หนุ่ม รูปหล่อโปรไฟล์ดีมีร้านทองอยู่เป็นโสดจนคนสงสัยว่าแถมอะไร ซื้อทองแถมเกรซเหรอ
เอ้าไม่มีใครเข้ามาบ้างหรือพ่อคุณค่ะ
ล่าสุดค่ะแม่กุ้งแม่ของหนุ่มเกรทค่ะไม่รู้ว่าสงสาร
ขอโทษนะคะหรือว่าเห็นใจลูกชายค่ะ
เพราะว่าทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวกับแก๊งคนดีที่ไหนค่ะ
คนอื่นเข้าไปเป็นคู่อย่างที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว

เออมันยังไงเนี่ย จริงนะคะหนุ่มเกรทเนี่ยคือไม่มีแฟนไปด้วยเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยค่ะ ชายโสดท่านหนึ่ง
เป็นเพียงแค่ชายโสดคนเดียวในทริปเนี่ยค่ะ
สงสัยกลัวลูกชายจะเหงาค่ะด้วยความเป็นแม่ค่ะ
แม่เจ๊กุ้งเลยประกาศหาสาวๆค่ะ บอกว่าท่านใดมาซื้อทองที่ร้าน แถมลูกชายให้ไปเลยนี่นะคะ ค่ะ อุ๊ย
แม่กุ้งเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูแคปชั่นเลยค่ะ
แต่งตัวง่ายสบายทำไมถึงไม่มีแฟนแควนสักทีเออ
แม่กุ้งในการตลาดเก่งมาก จริงแม่กุ้งเนี่ยจังเลยลูกนะคะ
ใบสมัครพร้อมนะคะ ลูกๆพร้อมเรียกแม่ไหมสร้อยคอ สามสิบ บาทสร้อยข้อมือ ยี่สิบ บาท
นายแบบแม่ยกให้ไปเลยค่ะแถมฟรีนายแบบก็คือคุณเกนั่น
โอ้โห พอโพสต์ไปเท่านั้นแหละค่ะ
คุณผู้ชมสาวเตรียมส่งใบสมัคร
เป็นสะพ้ายร้านทองกันเป็นทิวแถวค่ะ
พร้อมตะโกนบอกนะคะว่าหนูพร้อมเรียกแม่แล้วค่ะ
ซึ่งหลายคอมเมนต์ก็เชียร์ค่ะเชียร์คนนี้เลยค่ะ

ยังไม่หยุดฝันฝันมาสามปีแล้วยังไม่ได้เข้ารอบสักทีค่ะ
เพราะว่าเธอก็คือแบบชิงมายาวนานมาก
ส่วนใครจะได้เป็นสะพ้ายตัวจริงร้านทองบันเทิงไทยรัฐก็ยินดีทั้งนั้นค่ะ
ไม่แน่นะคะพวกเราที่อยู่ตรงนี้นั่นแหละค่ะ
พวกเราจะพุ่งไปเป็นสะพ้ายนะคะไม่ใช่เป็นเขยนะ

เธอนี่มันแรงเชอรี่นี่มันร้ายจริง
ไม่เชอรี่เขาต้องสกัดดาวรุ่งสิแม่
นางก็พร้อมแล้วเนี่ยเอกทรงเอกสารในการยื่นใบสมัคร

ทำไมเพื่อนต้องร้ายอย่างนี้
พร้อมจะไปทุ่มทุนอยากไปอุดหนุนแม่กุ้ง
ไม่ได้หวังอะไรเราก็หวังพี่เกรท